ไปที่ชนบุรีเรื่องนี้คุณผู้ชมที่เราจะมาคุยกัน
ค่ะ เออ แม่ยายอดีตแม่ยาย บอกว่าเห็นอดีตลูกเขยเนี่ย ปีนรั้วเข้ามา
นึกว่าโจรนึกว่าอะไรก็เลยเอาปืนยิงเลย
แต่เดี๋ยวจะให้ฟังความจากฝั่งของอดีตแม่ยายและพ่อของคนตายด้วย ค่ะ
ว่าเขามองเรื่องนี้ยังไงแต่ที่แน่อดีตลูกเขยคนนี้โดนยิงตายเลยครับ
เหตุเกิดเที่ยงคืนเมื่อวานนี้ ยี่สิบ ธันวาคมตำรวจสภ.หนองขาม
ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุคือร้านลุงสมคิดค้าของเก่าหมู่สี่อำเภอศรีราชาที่ชลบุรี
ผู้ตายชื่อนายพายุศรีฮัทครับอายุสี่สิบปีเขาโดนยิงด้วยปืนบาเรต้าขนาดเก้ามม.
เข้าเหนือราวนมซ้ายหนึ่งนัดแล้วกระสุนฝั่งนะแค่นัดเดียวนะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
กระสุนมันฝังใน นอนหงายเสียชีวิตอยู่ข้างบ้านเลย อ้อ
คนก่อเหตุคือแม่ยายของผู้ตายเป็นอดีตแม่ยายนะชื่อนางสบายอายุหกสิบห้าปี
แต่อดีตแม่ยายไม่ได้หนีไปไหนนะ แล้วก็รับสารภาพด้วยว่า ยิงจริง
ฉันนี่แหละเป็นคนยิงเขา ก่อนเกิดเหตุช่วงหัวค่ำครับ
อดีตแม่ยายเล่าให้ฟังว่าพายุอดีตลูกเขยเธอเนี่ย
ปีนรั้วเข้ามาจากข้างบ้านจะมาหาลูกสาวของเธอคือนางสุชาดา
ซึ่งจริงเลิกรากันไปแล้วแยกกันอยู่ด้วยนะเป็นปีแล้ว
แต่ทั้งคู่ก็คือพายุกับลูกสาวของเธอมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ก็มีปากเสียงทะเลาะกับตัวเธอเองซึ่งเป็นอดีตแม่ยายทะเลาะกันบ่อย
พอกลางดึกได้ยินเสียงเหมือนคนปีนรั้วสังกษีข้างบ้าน
เธอก็คิดว่าเป็นโจรนะสิไปหยิบปืนเดินออกมาจากบ้านเนี่ย
เงาสลัวสลุใครวะใครวะไม่รู้เป็นใครยิงปืนขู่ไปก่อนหนึ่งนัด
ปรากฏว่าชายคนนั้นพุ่งเข้ามาจะแย่งปืน ค่ะ
เธอก็เลยต้องยิงสุ่มมั่วไปอีกหนึ่งนัด อืม
จนพบว่าอ้าวที่ยิงไปนั่นลูกอดีตลูกเขยนี่
พายุนี่โดนยิงเสียชีวิตไปครับ
พ่อถามย้ำว่าแม่สบาย แม่แม่ไปยิงเขาทำไม
แม่สบายยืนยันว่าก็ฉันคิดว่าเป็นโจรจริง

สุดท้ายโดนตำรวจคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายครับ
มาฟังทางฝั่งของพ่อนายพายุพ่อของ ผู้ตายครับ ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังนะว่าลูกชายพ่อ กับนางสบายอดีตแม่ยายเนี่ย
ทะเลาะกันมาสองสามเดือนแล้ว อืม
แต่ลูกชายพ่อกับลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
ก็ยังไม่ได้ตัดขาดอะคุณผู้ชม
ยังไปมาหาสู่กันอยู่ยังแวะเวียนเจอกันอยู่
แถมมีลูกด้วยกันด้วยไงยังมีลูกด้วยกันด้วย
แล้วคืนเกิดเหตุเนี่ยลูกชายพ่อเอารถไปซ่อมที่อู่
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาบอกพ่อว่า
เดี๋ยวจะไปหาลูกที่บ้านของอดีตภรรยา
แต่ดันมาโดนยิงเสียชีวิตซะก่อนแล้วคนยิงก็เป็นอดีตแม่ยายด้วย
ใช่แต่อันนี้เพื่อนบ้านเขาบอกเหมือนกันนะว่า
ทางอดีตลูกเขยบ้านนี้คือเหมือนกับเขาเคยมาปรึกษาแหละ
ว่าแบบมีปัญหามีเรื่องกับทางอดีตแม่ยาย
เพื่อนบ้านก็ยังแนะนำเลยไปขอขมาสิไปขอโทษสิ
ทางอดีตลูกเขยก็ยืนยันว่าไม่ทำแล้วก็เนี่ยมาเกิดเหตุแบบนี้ค่ะ

ฟังดูแล้วก็น่าจะบาดหมางมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะประสานกันก็ยากด้วยนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหากับตัวแม่ยาย
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเลยนะ
และมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ
แต่ตัวแม่ยายก็คือคุณแม่สบายเนี่ยนะ
ยังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ
โดยเฉพาะข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แต่ข้อหามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย